คุณผู้ชมชีวิตคนเราเนี่ยอดีตทิ้งมันไป
มองไปข้างหน้ามองไปข้างหน้านี่ไม่ไกลค่ะ
สัปดาห์รออีกแป๊บเดียวอีกเจ็ดวันเท่านั้นเองนะคะ
สำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดต่อไป
เพราะฉะนั้นแล้วค่ะเราให้เวลาคุณผู้ชมได้ดูกันตั้งแต่เนิ่นนะคะ

พาไปที่คำชโนธวังนาคินอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
เมื่อวานนี้คึกคักมากเพราะว่าเป็นวันหยุดด้วย
นักท่องเที่ยวนักเสี่ยงโชคไปไหว้ขอพร
พญานาคาราชพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมานะคะ
หลังจากนั้นไหว้เสร็จแล้วขอพรเสร็จแล้ว
ก็ต้องแวะไปสักนิดนึงด้านหลังค่ะเดินไปอีกนิดเดียวค่ะ

หลายคนเขาบอกเขาได้เลขไปเหมือนกันนะจุดนี้เนี่ยนะคะ
แต่ที่พลาดไม่ได้ไปจนถึงในสุด
ก็ต้องออกมานอกสุดด้านหน้าสุดค่ะ
มีขันน้ำมนต์ที่พ่อจ้ำทำไว้ในวันพระที่ผ่านมาแล้วก็ทิ้งไว้แบบนั้นแหละ
นักเสี่ยงโชคเขาก็ไปดูคันเล็กแบบนี้แต่มันมีความหมายมาก
นี่ค่ะคุณผู้ชมดูกันเอาเองนะคะ
พัสรา วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมคุณเห็นไหมสาธุชนคนไทยเนืองแน่นวัดแบบนี้ค่ะ
ไปทำพิธีเปิดขุมทรัพย์รับโชค

พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมา
ก่อนเริ่มพิธีนางรำก็ไล่รำกันไป
ชิงน้องน้อยตะชิงน้องน้อยแบบนี้นะคะ
ทีนี้บรรดาคนรักตัวเลขนอกจากจะไปร่วมพิธีแล้วแน่นอน

ก่อนที่ผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลจะออก

เขย่าเซียมซีแล้วเอาหมายเลขเซียมซีไปเสี่ยงโชคค่ะ
หมุนลูกแก้วสารพัดนึกนึกอะไรได้เลขนั้น
นำตัวเลขไปเสี่ยงโชคจุดที่
ล้วงไขในหายทองคำ
ล้วงไข่ในหายทองคำค่ะคุณคะ
แล้วนำเอาตัวเลขไปเสี่ยงโชค
ในคนที่ไปล้วงไปควักไขจากหายทองคำเนี่ยนะคะ

ฉันมั่วหมดแล้วเนี่ยสระวรรณยุคเนี่ยเออ
คุณภาวนามักกรผล
ก็บอกว่าไปล้วงมาแล้วได้เลขคือ๒๘

ครั้งแรกสองแปดห้าครั้งสอง
ห้าแปด เฮ้ยสลับกันนิดเดียวสลับกันนิดเดียว

ชาวบ้านบอกว่าเพิ่งมาวัดนี้เป็นครั้งแรก
แล้วก็ร่วมพิธีเปิดคุ้มทรัพย์รับโชค
ก่อนจะไปเขย่าเซียมซีได้เลขแปด
จากนั้นก็ไปหมุนลูกแก้วสารพัดนึกเห็นเลขแปดอีกแล้ว
ลอยมาก็เลยคาดว่างวดนี้แปดจะมาจ้ะ
ค่ะเอาไปทำกันให้ครบใครที่ไปวัดนี้นะคะเขามีหลายจุด
ไปต่อกันที่บ้านเลขที่ยี่สิบ
บ้านเลขที่ ยี่สิบห้า นะคะ ถนนพิชัยตัดใหม่ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัยค่ะ
บ้านนี้เป็นของนายจำลองคัมภีรพฤษเนี่ยนะคะ
ทำไมถึงต้องพาไปที่จุดนี้เพราะนักเสี่ยงโชคเข้าไป
และนักเสียงโชคไปทำไมไปขอโชคข่าวขอลาบจากเจ้าแม่เต่าเรือน
แล้วจุดนี้ก็มีขันน้ำมนต์ด้วยแล้วก็ไปส่องน้ำตาเทียนกัน
เขาบอกว่าเลขเด่นมันก็มีอยู่หลายเลขเหมือนกัน
ชาวบ้านนะบางคนเขาก็ไปส่องแล้วแล้วเขาก็เขียนใส่กระดาษ
เขาจำอย่างเดียวนะแล้วก็กลัวกลัวว่าคนอื่นจะมองไม่เห็น
เขาก็เลยเขียนใส่กระดาษแล้วก็วางไว้ข้างขันน้ำมนต์
และตัวเลขแต่ละตัวเลขก็น่าสนใจนะคะแต่ว่ามีหลายตัวเลขมากเลยเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าจุดนี้ก็อยากจะได้ของดีเหมือนกันค่ะ
นี่พาไปที่สัตหีบชนบุรีไปที่วัดบางเสร่คงคารามนะคะ
เข้าไปทำไงกันที่นี่มีงานจัดงานปิดทองศักระ
หล่อหลวงพ่อทองอยู่เป็นอดีตเจ้าอาวาสของวัดนะคะ
แล้วก็เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งภาคตะวันออก
เนื่องในวันคล้ายวันมรณภาพครบรอบปีที่ สี่สิบแปด
งานนี้แน่นอนนะคะว่ามีศิษยานุสิตผู้นำท้องถิ่นมาร่วมเป็นจำนวนมาก
แล้วงานจะมีเรื่อยไปจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้รวม เจ็ด วันและ เจ็ด คืน
หลวงพ่อทองอยู่ค่ะคุณผู้ชมมรณภาพไปตั้งแต่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้า
รวมสิริอายุ แปดสิบห้า ปี
วัดบางเสร่คงคารามแห่งนี้ก็มีอายุเก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีแล้วด้วย

เอามาดูเรื่องงูกันหน่อยนะคะเผื่อว่าจะมาให้โชค
ให้ลาบเจ้างูตัวนี้เป็นงูเหลือมนะยาวสองเมตรกว่า
มีชาวบ้านเห็นว่ามันเลื้อยอยู่กลางถนน
แล้วถ้าอยู่กลางถนนแบบนี้ใครก็กลัวสิคะก็เลยต้องตามกู้ภัยมานะคะ
จุดนี้คือจังหวัดสุราธานีค่ะ
แล้วคนที่เขาแจ้งเนี่ยนะคะนอกจากกู้ภัยแล้ว
เขาบอกว่าหมองูเมืองสุราชต้องมาค่ะ
เอกนัทธวุฒิคณิตธนัน
มาช่วยจับงูแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ

พาไปที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซานี่คุณ
อะไรอะ ต้องสัก ตักใส่บุ้งกีแบบนี้นั่นไง
งูเหลือมขนาดใหญ่ค่ะความยาวสักประมาณสี่เมตรค่ะ
มันเลื้อยเข้ามาหาคุณธนูยันสูงเนิงอายุสี่สิบห้าปี
คนขับรถแบ็คโฮลขณะที่กำลังมีการปรับพื้นที่
เตรียมจะถมที่ดินนะคะบริเวณถนนเทพรัตนะ
หรือถนนบางนาตราดช่วงกิโลเมตรที่สี่สิบสามค่ะ
เข้าชนบุรีโอ้โหตัวใหญ่มาก
เขาบอกว่าตัดสินใจใช้บุ้งกี่ค่ะ
ตักมันมาแล้วรวบมันมานะคะ
ก็เลยรีบแจ้งทีมอาสากู้ภัยให้ช่วยกันมาจับงูนะคะ
ซึ่งทีมกู้ภัยพอมาถึงเสร็จปุ๊บ
ใช้ถุงเท้าครอบปากงูไว้เพื่อป้องกัน
ตรายจากนั้นก็ช่วยกันจับงูและใส่ท้ายรถบรรทุกหก

เลขทะเบียนรถบรรทุกหกล้อที่บรรทุกงู แปดสาม หนึ่งศูนย์แปดเจ็ด ฉะเชิงเทรา
แล้วก็นำไปปล่อยคืนสู่ ธรรมชาติเรียบร้อยมันยกกันไม่ไหวครับ

เอามาดูเรื่องของการค้นพบโบราณวัตถุที่ถ้ำใต้เขา
ตำบลคลองยาอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่เนี่ยนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดี
เพราะว่าก่อนหน้านี้อาสาสมัครท้องถิ่นไปพบว่า
จุดนี้มีเครื่องปั้นดินเผามีชิ้นส่วนกระดูกมนุษย
มีกระดูกสัตว์มีเครื่องมือยุคหินโบราณเป็นจำนวนมากค่ะ
กลุ่มนักโบราณคดีและอนุรักษ์โบราณสถาน
ก็เลยต้องเดินเท้าเข้าไปนะคะไปดูซิมันประกอบด้วยอะไรบ้าง
ไปตรวจสอบเบื้องต้นนะคะน่าจะมีอายุประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน ปี
ต้องมีการสำรวจเพิ่มเติมอีกครั้งค่ะ
เพราะเชื่อว่าน่าจะยังมีสิ่งของในยุคโบราณอีกเป็นจำนวนมากภายในถ้ำ
และอยากให้ชาวบ้านในพื้นที่ช่วยกันดูแลรักษาเอาไว้
อยากเข้ามาขุดทำลายอย่าเพิ่งเข้าไปดูเลยนะคะบางคน
เห็นเป็นวัตถุโบราณอยากจะไปขอโชคขอลาบอย่าเพิ่งไปเลยค่ะ
ให้เจ้าหน้าที่เขาสำรวจก่อนนะคะ
พาคุณผู้ชมไปอีกหนึ่งจุดจุดนี้น่าสนใจมาก
เคยเห็นซากไดโนเสาร์ไหม เออ อ่าฟอสซิลฟอสซิล
คุณผู้ชมนี่คือวัดสวนป่าสายชน
ที่อำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะคะ
นักธรณีวิทยาเอ่ยนักวิชาการเอ่ย
ก็ต้องลงพื้นที่ไปพูดคุยทำความเข้าใจกับชาวบ้าน

แล้วนักวิจัยนักธรณีวิทยานักวิชาการเขาก็เลยนำกลับไป
นำกลับไปนานเกือบสิบปีแล้วแหละ
ไปตรวจสอบเรื่องของสภาพซากอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะก็เป็นกรณีศึกษานะ

ถ้าเกิดว่าจะนำกลับมาในพื้นที่เนี่ยก็ต้องเป็นชิ้นส่วนที่จำลองเท่านั้น
ส่วนของจริงถ้าเกิดหากวิจัยเสร็จเรียบร้อย
ก็จะต้องนำไปเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์สิรินทรจังหวัดกรสิน
ค่ะ แต่ในหลุมที่ขุดพบก็จะมีการร่วมกันพัฒนา
ให้เป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวต่อไป
เพราะฉะนั้นเอากลับมาไว้ที่เดิมไม่ได้นะคะ
ดิฉันไม่ได้มีตัวเลขนะตรงจุดนี้แต่ว่าดูเอาเอง
พบสามสายพันธุ์ทั้งหมดคาดว่าน่าจะมีอายุสักประมาณร้อยล้านปี

ปิดท้ายด้วยการอนุโมทนาบุญกับพระป่าสามัคคีกันหน่อยนะคะ
เป็นผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาค่ะ
ของโรงเรียนวัดศรีร้อยอำเภอวิเศษชายชาญอ่างทอง
นอกจากอนุโมทนาสาธุกันแล้วนะคะ
เพราะว่าเวลาที่เขาเนี่ยเดินรอบโบสถ์เนี่ย

ต่อสู้กันระหว่างคุณยายอายุหกสิบปีกับหนูน้อยคนนี้
รองเท้าแดงเนี่ยนะคะอายุสามขวบ

เต้นกันแบบนี้ค่ะคุณยายกับคุณหลานเนี่ยค่ะ
แข่งกันเอาเนี่ยช่วงช่วงนี้น้องน้องต้องให้น้ำน้องเหนื่อย

ก็ต้องดื่มน้ำแบบนี้เพิ่มพลัง
และหลังจากนั้นค่ะเหมือนเติมน้ำมันเลยค่ะ
เหมือนใส่ถ่านเข้าไปกลับมาเต้นต่อได้นะคะ
งานนี้ได้บุญด้วยได้รอยยิ้มด้วยนะคะ

แล้วก็แชร์ให้ชาวเน็ตได้ดูกันค่ะ